อุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นบ่อยก็มาจากอีกหนึ่งปัจจัยก็คือ
สี่แยกไฟแดงแล้วไม่ยอมหยุด
พอเจอไฟแดงจะผ่าไฟแดง

ล่าสุดนะครับคนขับบิ๊กไบท์คันหนึ่งครับ
เจอกับรถที่ขับขี่ผ่าไฟแดงมาชนเนี่ยตัวลอยเลยครับ

จับภาพไว้ได้นะเห็นไหมฮะ
รถฮาเล่รถบิ๊กไบท์นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โหกำลังจะออกตัวเพราะว่าไฟเขาเขียวแล้วอะ
ฝั่งเขาฮาเล่นะไฟเขียวแล้ว

แต่ทีนี้รถกระบะสีขาวฝ่าไฟแดงมาเลย
แล้วก็พุ่งชนรถมอเตอร์ไซคันนี้อย่างจัง
อย่างที่ผมบอกครับคนขับขี่โดนชนเนี่ยตัวลอยเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณสี่แยกไฟแดงเก้ากิโล
ถนนคู่ขนานมอเตอร์เวย์สายเจ็ดตอนที่สามฝั่งขาเข้าแหลมชะบัง
ตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีก็
มีผู้บาดเจ็บหนึ่งคนอย่างที่เห็นก็คือคนขับขี่รถมอเตอร์ไซค์
เป็นผู้ชายสัญชาติญี่ปุ่นนะฮะอายุห้าสิบสองปี
มีบาดแผลถลอกตามร่างกายและบาดเจ็บจากการกระแทกครับ
เจ้าหน้าที่จึงได้ประถมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลสมิติเวศศรีราชา
ไปดูสภาพรถหน่อยนะครับค่อนข้างจะน่ากลัวเลยทีเดียว
เพราะว่าสภาพรถมอเตอร์ไซค์ฮาเล่เดวิสันสีขาวทะเบียน
กไก่ทถุงเจ็ดสองศูนย์เก้าชนบุรี
พังเสียหาย ค่อนข้างจะยับเยินเลย โอ้โห

ใช่มูลค่ารถเขาก็แพงนะครับ
ส่วนคู่กรณีรถกระบะอีซูซูสีขาวทะเบียนงองูชอชิงเจ็ด

อยู่ในสภาพเนี่ยด้านหน้าด้านข้างรถนะครับ
ก็พังเสียหายเพราะชนที่บริเวณด้านข้างนะครับ
เมืองต้นเจ้าหน้าที่ก็สอบปากคำพยานที่อยู่ในเหตุการณ์ก่อน
แล้วก็นำภาพจากกล้องหน้ารถของพ

เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายแก่ผู้ที่ขับขี่รถกระบะต่อไป

ฝ่าไฟแดงมาทำผิดกฎจราจรชัดเจนแบบนี้นะครับ

เห็นชัดเลยว่าเขาออกตัวดีนะไม่ออกตัวเร็วกว่านี้
ฝากเตือนกันแบบนี้ทุกวีทุกวันในเรื่องของอุบัติเหตุ
ก็เพราะว่าด้วยรักและห่วงใยจากใจตลอดข่าวนะครับ